คุณผู้ชมครับป่าชายเลนถือว่าเป็นแหล่งเลี้ยงชีพ
แล้วก็หารายได้ของชาวบ้านที่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขรานะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ธรรมชาติจะมีการเสื่อมโทรมลงไปบ้างครับ
แต่ว่ากรฟภนั้นก็มีการสนับสนุนให้เกิดการอนุรักษ์ฟื้นฟู
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชาวบ้านให้เติบโตอย่างยั่งยืนครับ
ติดตามรายงานตอนที่ สาม ในชุดโรงไฟฟ้าถ่านหินสู่การพัฒนาครับ
ธรรมชาติที่สมบูรณ์ของอุโมงค์ป่าโกงกางเป็นจุดขายที่กลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำและป่าชายเลน
อำเภอเทพา หวังใช้เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ในพื้นที่บ้านคลองควาย ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา
เรามี พื้นที่ ที่เป็นลุ่มน้ำ ที่เป็น ป่าชายเลน ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ

แล้วก็มีเนื้อที่เกาะทั้งหมด ในหมู่บ้านเราเจ็ดเกาะนะครับ
รวมเกาะแลนังอีกสามเกาะนะครับรวมรวมกันก็สิบกว่าเกาะ
ทุกเกาะนี้จะมี ป่ากงกลางล้อมรอบ แล้วก็มีสายน้ำล้อมรอบ นะครับ นี่คือจุดเด่น
แต่ทำณที่นี้ไม่ใช่ว่าจะเน้นการท่องเที่ยวอย่างเดียว
เราก็จะเน้นการอนุรักษ์ฟื้นฟูไปในตัวด้วย
หลัก การก่อตั้งกลุ่มของเราเริ่มแรกคือมาจากการอนุรักษ์ฟื้นฟู
กิจกรรมที่กลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำและป่าชายเลนนำเสนอนักท่องเที่ยวเป็นการเก็บฝักโกงกางเพื่อนำไปเพาะ
เมื่อได้ฝักมาแล้วเราก็จะมีศูนย์เพาะของเรานะครับ ศูนย์
ก็เราก็จะให้น้องๆนะครับ ใส่ดินในถุงแล้วครับ เราก็เอาฝักที่เก็บมาได้นะครับ
เราก็มาปักชำกันแล้วก็เก็บไว้ที่เพาะนะครับ
นี่คือกิจกรรมที่จะสามารถ ให้น้องๆได้ร่วมกิจกรรมกับกลุ่มเรา
แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ไปในตัวนะครับเป็นการฟื้นฟูไปในตัว
ตอนปลูกนี้เราจะดูพื้นที่ตรงที่พื้นที่งอกใหม่นะครับ
พื้นที่งอกใหม่แล้วก็ พื้นที่ที่ไม่มีต้นโกงกางโดยที่ว่าเราสังเกต
พื้นที่ไม่มีต้นโกงกางแล้วก็ลักษณะที่ไม่มี เวลาคลื่นมาเวลากระแสน้ำมาตลิ่งมันจะพัง
พอตลิ่งพังอะจุดจุดนี้เราเป็นจุดจุดหนึ่งเพื่อ ปลูกเสริมให้มีต้นโกงกางขึ้นมาแล้วก็เพื่อป้องกันตลิ่งพัง
ไม่เพียงปลูกต้นโกงกาง แต่กลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำและป่าชายเลนยังคอยตัดแต่งกิ่งต้นโกงกางไม่ให้ปิดทางน้ำ
ตัดแต่งกิ่งครับไม่ใช่ไม่ใช่ตัดต้นครับตัดแต่งกิ่ง
ตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อเปิดเส้นทางน้ำแล้วก็เส้นทางเดินเรือนะครับ
เพราะถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ย รากมันจะลงในน้ำแล้วก็มันก็จะลามเข้ามาเรื่อยๆครับ
ลามเข้ามาเรื่อยๆ สุดท้ายคลองก็จะบิดไป คลองสายนี้จะทิ้งร้างไว้ประมาณ สามสิบ กว่าปีครับ ไม่มีใครดูแล
สิบกว่าปีนี้คนเมื่อก่อนสามสิบสามสิบปีก่อนเขาใช้ประโยชน์อยู่ แต่พอมาเป็นลักษณะแบบนี้คนก็ไม่ไม่มาวางอวนครับ
แค่มาดักใส่ปูอย่างเดียววางอวนไม่ได้แล้วเพราะคลองมันเริ่มแคบลงแล้ว ครับ อืม
ก็คือถ้าเกิดเป็นอย่างถ้าเกิดเราตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆการวางอวนก็สามารถ
ก็สามารถวางวางได้ครับเพราะคลองมันจะกว้างขึ้น
ช่วงกลางคืนชาวบ้านระแวกนี้จะออกวางอวนหาสัตว์น้ำเพื่อหาเลี้ยงชีพ
การเข้าไปสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำและป่าชายเลน
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
จึงเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตตามความต้องการของคนในพื้นที่
อยากจะให้ มาหากินเหมือนเดิม มาหา สิบกว่าปีแล้ว เนาะ
เพราะว่าหากินทางนี้ทุกวัน

อันนั้นเป็นความต้องการแล้วเราก็ส่งเสริมเข้าไป
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพวกเหล่านี้ทั้งสิ้น
คือเรื่องของ ปากท้องเรื่องของ นิเวศอะไรพวกนี้เป็นต้น
อย่างเช่นที่มีป่าโกงกางนะครับ
แล้วเราก็ได้มีการซึ่งมีการเสื่อมโทรมเราก็ไปพัฒนาให้นะครับ
ไปส่งเสริมเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
คาดหวังว่าต้องให้มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนให้กับชุมชน
ความยั่งยืนของลุ่มน้ำและป่าชายเลนผมก็อยากให้มี
เพราะเป็นที่มาหากินทำมาหากินของชาวบ้าน
ลุ่มน้ำและป่าชายเลนถ้าไม่มีเมื่อไหร่ ชาวบ้านจะอยู่ยังไง
ครับผมก็อยากให้ลุ่มน้ำและป่าชายเลนมีความยั่งยืนและความอุดมสมบูรณ์ นะครับ
คงความอุดมสมบูรณ์ไว้เพื่อ ชุมชนจะได้เป็นที่ทำมาหากินเป็
เป็นที่หารายได้ของชุมชนต่อไป